ซึ่งในการแข่งขันกับเครื่องสายการบินต้นทุนต่ำนะครับ
คล้ายกับบริการสายการบินนะครับ
เราจะไปติดตามจากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่ได้ทดลองเดินทางจากเชียงใหม่มายังกรุงเทพครับ
ที่นั่งผ่านคอลเซนเตอร์แล้วไปจ่ายค่าตัวผ่านร้านสะดวกซื้อ
นำใบเสร็จมาเปลี่ยนเป็นตั๋วโดยสารที่สถานีขนส่งอาเขตจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้เราเลือกเดินทางไปกับสมบัติทัวร์กับบริการระดับ Supreme Class
ที่นั่งละ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาท
เมื่อรถมาเทียบชาญชาลา มีพนักงานช่วยจัดสัมภาระ
พร้อมกับการต้อนรับอย่างสุภาพ
สมบัติทัวร์มิตรแท้เพื่อนเดินทาง สวัสดีค่ะ
โมงเป๊ะ ล้อหมุนตามเวลา
ก้าวแรกสะดุดตาด้วยเบาะนั่งสีม่วงแดงที่ปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา
ส่วนพักเท้าก็ช่วยทำให้นั่งกึ่งนอนได้สบาย
กดปุ่มนี้ให้เบาะนวดทำงานช่วยคลายกล้ามเนื้อได้เบาๆค่ะ
อีกความประทับใจคือการให้บริการจากพนักงานต้อนรับตลอดเวลาการเดินทาง
มีการเสิร์ฟของว่างขนมน้ำดื่มด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
คนขับรถใช้ความเร็วคงที่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มีเปลี่ยนคนขับระหว่างทางเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ หก ชั่วโมงผ่านไปแวะทานข้าวที่จังหวัดกำแพงเพชร
อีกหนึ่งบริการที่ลูกค้าติดอกติดใจในสมบัติทัวร์นะคะ ก็คือการแวะพักระหว่างทางค่ะ
ที่อาหารหน้าตาแบบนี้นะคะ รสชาติอร่อยแบบนี้นะคะ กินได้ไม่อั้นจนกว่าจะพุงกางไปเลยค่ะ
ข้าวราดแกงและก๋วยเตี๋ยวเติมได้เต็มที่ส่วนใครยังไม่หิวก็เอาหางบัตรมาแลกเป็นเครื่องดื่มได้
พนักงานต้อนรับยังตามมาดูแลถึงโต๊ะค่ะ
ที่ต้องดูแลผู้โดยสารขนาดนี้เพราะเราต้องการให้ผู้โดยสารประทับใจค่ะ
ตลอดการเดินทาง เก้า ชั่วโมง เราอยากให้ผู้โดยสารมีความสุขตลอดการเดินทางค่ะ
และเป็นการดูแลที่ยกระดับรถทัวร์ให้เหมือนกับสายการบินค่ะ
การเดินทางสิ้นสุดที่กรุงเทพเวลาประมาณสองทุ่มรวมเวลาสิบชั่วโมง
การบริการภาพรวมเรียกได้ว่าเทียบเท่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
ในฐานะผู้โดยสารรู้สึกว่าได้รับการดูแลอย่างคนพิเศษที่สุด แม้ทางจะไกลแต่ก็ผ่อนคลายได้ทีเดียวค่ะ